มีคดีที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
พ่อกับลูกชายเนี่ยทะเลาะกันนะ
พ่อก็จะเอาปืนมายิงลูกชายนะก็แย่งปืนกันไปแย่งกันมาชุลมุนอะ
ลูกสะพ้ายก็เข้ามานะพยายามที่จะช่วยพยายามจะกันไปไปมามา
กระสุนปืนไปโดนลูกสะพ้าย เสียชีวิตฮะ ค่ะ
พ่อตาคนก่อเหตุนะฮะ พ่อพ่อสามีพ่อสามีคนก่อเหตุ
จะยิงลูกชายตัวเองนะแต่ว่าเมียของลูกชายเนี่ยเข้ามาช่วยห้ามช่วยกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ครับ
ในพื้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่หกตำบลควนทองอำเภอขนอม

ผู้ที่ถูกยิงคือนางสาวพัชรีรอดเจริญอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นเข้าที่กลางหน้าหนึ่งนัด
ลำคอหนึ่งนัดแล้วก็ศีรษะเนี่ยอีกหนึ่งนัด
ตอนนั้นก็อาการสาหัสนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเขาก็มาช่วยกัน
พยายามรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่านางสาวพัชรีเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
ก็คือพ่อของสามีของผู้ตายนั่นเองนะครับ
คนก่อเหตุชื่อในแนบรักแก้วอายุหกสิบแปดปี
หลังจากยิงลูกสะพ้ายเสียชีวิตแล้วก็หนีไปนะครับ
ส่วนนายนิรันดิ์รักแก้วอายุสามสิบสามปีนี่เป็นสามีของผู้ตาย
แล้วก็เป็นลูกชายของผู้ต้องหา
ให้ข้อมูลกับตำรวจสพขนอมนะบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับ
หลังจากที่ ชนะสูตรพลิกศพอะไรเสร็จเนี่ย
เขาก็มอบศพให้กับครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปแล้วนะครับ

ปกติเขาจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้งอยู่แล้วมีมาตลอด
เป็นที่รู้ดีของชาวบ้านในพื้นที่ ล่าสุดนะครับ เย็นเมื่อ
วานนี้พ่อลูกคู่นี้เขามีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
นะครับทำให้นายแนบ ไล่นายนิรันดร์ลูกชายให้ออกจากบ้าน ให้พา
ครอบครัวออกไปเลยไปอยู่ที่อื่นแต่ว่านายนิรันดิ์เขาไม่ยอม
เขาบอกเขาไม่ไปนะฝ่ายผู้เป็นพ่อนายแนบไม่พอใจตอนนั้นก็เดิน
หนีออกจากบ้านไปนะก็คิดว่าไปไหนอะไรละเนี่ยนะฮะแต่ว่าช่วง
ค่ำเมื่อวานอยู่ดีนายแนบกลับมาที่บ้านแต่คราวนี้ถือปืนมา
ด้วยเป็นปืนลูกซองสั้นมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงครับใช้ปืน
เล็งยิงใส่นายนิรันดิ์ลูกชายเลยนะฮะแต่ว่าปืนมันไม่ลั่นฮะ ปืนมันไม่ออกยิงไม่ออกครับนายนิรันดร์ลูกชายก็เข้าไปแย่งปืนจากพ่อแย่งกัน
เห็นว่าสามีนะกับพ่อสามีกำลังแย่งปืนกันอยู่ พยายามเข้าไปห้าม ก็ห้ามไปห้ามมาช่วยกันแย่งกันไปแย่งกันมา ทีเนี้ย

แต่กระสุนเนี่ยมันเข้านางสาวพัชรีสามนัดครับ เข้าที่หน้าอกที่ลำคอแล้วก็ศีรษะนะครับล้มฟุบจมกองเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุนะส่วนในแนบครับโยนปืนทิ้งเอาไว้แล้วก็วิ่งหนีไปนะฮะ แล้วนางสาวพัชรีสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
หลังจากหนีไปหนึ่งคืนสายวันนี้ตำรวจไปดักซุ่มจับกลุ่มในแนบอยู่ที่ข้างบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
แนบย้อนกลับมาจริงครับ เดินย่องเข้ามาออกมาจากที่ซ่อนแล้วพยายามจะเข้ามาในบ้าน
ตำรวจก็จะคุบตัวเลยฮะจับได้ครับนายแนบก็ยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดี
แล้วก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงแต่บอกว่าตัวเองเนี่ยต้องการยิงนายนิรันดิ์ลูกชายนะ
แต่ว่าเกิดการแย่งปืนกันแล้วก็ปืนมันลั่นไปถูกลูกสะพ้าย
แนบบอกว่าที่ผ่านมาเอือมระอาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลูกชาย
ติดยาเสพติดชอบลักขโมยสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อ
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ไปทั่ว ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
เมื่อวานนี้ก็ทนไม่ไหวก็เลยไปเอาปืนที่ซ่อนไว้ในป่า
ตั้งใจจะมายิงลูกชายทิ้งจะได้ตัดปัญหาเสียที
แต่ว่ายิงไปแล้วปืนมันด้านกระสุนไม่ออกกระบอกเนี้ยครับ
พอกระสุนไม่ออกลูกชายก็เลยเข้ามาแย่งปืนลูกสะพ้ายเข้ามาห้ามห้ามไปห้ามมาอยู่ดีๆปืนมันลั่นแล้วก็โดนลูกสะพ้ายไปสามนัดเนี่ยนะครับ
พอเกิดเหตุก็ตกใจทิ้งปืนวิ่งหนีไปในแนบบอกว่าตั้งใจไปปักหลักตั้งหลักที่บ้านญาตินะแล้วก็ย้อนกลับมาเข้าบ้าน
กะว่าจะมอบตัวอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าตำรวจเขามาดักรออยู่ก็เลยถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้ ค่ะ